เรื่องของกัญชาที่จะนำมาใช้กับผู้ป่วย
วันนี้กลายเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
ก็ยุผู้ป่วยฟ้องเลิกสิทธิบัตร
พาณิชย์รับเรื่องจดให้ต่างชาติ

กลายเป็นเรื่องเป็นราวไปซะแล้วนะครับ

เสนอให้คณะรัฐมนตรีปลดล็อกกัญชา

เพื่อนำมาศึกษาวิจัยเป็นประโยชน์ทางการแพทย์
แล้วก็มีหลายฝ่ายก็ออกมาสนับสนุน
เนื่องจากในตำราแพทย์แผนไทยแต่โบราณ

พบว่ากัญชาสามารถใช้เป็นยารักษา
บรรเทาอาการเจ็บป่วยได้
หลังจากนั้นคอรมอลเห็นชอบให้นำเรื่อง
ปลดล็อกกัญชาไปศึกษาในรายละเอียดข้อดีข้อเสีย
และวันนี้ก็จะนำกลับเข้าที่ประชุมคอรมอพิจารณาอีกครั้ง

จดสิทธิบัตรกัญชาของบริษัทต่างชาติ
กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งล่ะคุณ
ว่าทำไมถึงไปให้ต่างชาติเขาจดได้
แล้วถ้าไทยจะเอามาใช้จะเป็นยังไงนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
นายทศพลทังสุบุตรออกมาชี้แจงนะครับว่า
ที่บริษัทต่างชาติยื่นจดสิทธิบัติ
สารสกัดกัญชาตามธรรมชาติในไทย

เพราะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิเสธการรับคำขอไปตั้งแต่ต้น
หากคำขอสิทธิบัตรมีเอกสารครบถ้วนถูกต้องครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคำขอนั้นจะได้รับการจดสิทธิบัตรนะ
เนื่องจากจะต้องถูกพิจารณาตามเงื่อนไขและขั้นตอนของกฎหมายสิทธิบัตรก่อน
และคำขอจะยังไม่ได้รับความคุ้มครองจนกว่าจะได้รับการจดทะเบียน
ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานและแนวทางปฏิบัติของสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญา
ของประเทศต่างด้วยนะครับ
อกจากนี้นะครับสารสกัดจากกัญชาตามธรรมชาติ
ยังเป็นสารสกัดจากพืชเป็นสิ่งที่กฎหมายสิทธิบัตรของไทย
ไม่ให้ความคุ้มครองอยู่แล้วจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับสิทธิบัตร
ยังคงโพสต์ข้อความแสดงความกังวลนะพร้อมตั้งคำถามไปยังกรมทรัพย์สินทางปัญญา
หลังมีการปล่อยให้มีการยื่นขอจดสิทธิบัตรสารสกัดกัญชาจากธรรมชาติตรงนี้แหละครับ
เขาก็เป็นห่วงไงกลัวว่าเดี๋ยวถ้าไทยเอามาใช้เนี่ยแล้วจะยังไง
ครับผมเช่นเดียวกับศาสตราจารย์นายแพทย์ธิรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและกรรมการพิจารณาการนำกัญชาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
ได้โพสต์ข้อความว่าการปฏิเสธการรับคำขอสามารถทำได้เพราะเป็นยาเสพติดผิดกฎหมายในประเทศไทย ค่ะ
นอกจากนี้พระราชบัญญัติสิทธิบัตรมาตรา เก้า วงเล็บหนึ่งระบุว่าสารสกัดจากพืชรับจดสิทธิบัตรไม่ได้การรับจดจึงผิดกฎหมายนี้ด้วยครับ
ใช่นะครับ ซึ่งสารสกัดจากกัญชาตามธรรมชาติสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ที่สามารถต่อยอดวิจัย และพัฒนาในผลิตภัณฑ์ยาที่มีพื้นฐานสารสกัดจากกัญชาตามธรรมชาติ
อย่างเช่นตำรับยาหรือว่าสารสังเคราะห์ชนิดใหม่ที่มีฤทธิ์ทางยาเหนือกว่าสารสกัดนะครับ

เมื่อวานก็จี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาเลยบอกว่า

มันโมคะตั้งแต่ต้นมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
แล้วทีนี้พอมันเป็นข่าวออกมาแบบนี้

วันนี้รอด้วยนะฮะที่ประชุมคอรมอล
มีการพิจารณาเรื่องของการใช้ประโยชน์จากกัญชาด้วย